เราจะมาดูเพิ่มเติมกันนะครับว่าใครบ้างที่มีรายชื่อผัวพันการฟอกเงิน
มีนักการเมืองมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ คนจากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
ที่มีความเกี่ยวข้องในประเด็นที่อื้อเฉานี้นะครับ
เราจะแบ่งกลุ่มของผู้ที่มีชื่ออยู่ในรายงานนี้นะครับ

กลุ่มแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ผัวพันการฟอกเงินเป็นผู้นำ
หรือว่าอดีตผู้นำประเทศนะครับ

ซึ่งเป็นข่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
มีกษัตริย์ของซาอุดีอาราเบีย
นะครับแล้วก็มีอดีตอีเมียของกาต้าแล้วก็ประธานาธิบดีของอาเจนตินา

นี่ก็เป็นกลุ่มของบรรดาผู้นำหรือว่าอดีตผู้นำประเทศนะครับ

อันนี้ก็จะเป็นญาติหรือว่าคนใกล้ชิดผู้นำหรือว่าอดีตผู้นำประเทศ
อันนี้น่าสนใจทีเดียวครับมีหลายคนที่น่าจะได้ดูนะครับ
นี่เป็นลูกสาวของอดีตนายกรัฐมนตรีของจีน
แล้วก็ที่เป็นข่าวตอนนี้ก็คือกลุ่มนี้ครับ
เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยวัยเด็กหรือว่าเพื่อนที่ใกล้ชิด
ของประธานาธิบดีวาลาดิมีปูตินของรัสเซีย
มีทั้งญาติของประธานธิบดีบาชาอัลอาซาสซีเรีย
แล้วก็มีพ่อของนายกรัฐมนตรีอังกฤษคนปัจจุบันด้วยนะครับ

แล้วก็ในเอเชียอีกคนนึงครับนี่ก็คือเป็นลูก
ของนายกรัฐมนตรีนาวาชาลิฟของปากีสถานครับ

ยุโรปอาฟริกา แล้วก็ในตะวันออกกลาง
ใกล้ชิดกับนักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
กลุ่มนี้ก็มีส่วนที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็จะมีน้องเขยของประธานธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับ
มีลูกชายของอดีตเลขาธิการสหประชาชาติ
นั่นก็คือนายโคฟี่อันนานนะครับ
ซึ่งนอกจากบรรดานักการเมืองหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐแล้วนะครับ
เช่นเฉินหลงนักฟุตบอลอย่างเช่นเมซี่นะครับ
จากนี้ก็ยังมีการปรากฏชื่อของนักธุรกิจไทยชื่อดัง
หลายคนที่เป็นลูกค้าของบริษัทนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น

ตอนนี้ก็มีคำสั่งให้มีการตรวจสอบกับคนไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้วนะครับ